เมนูนี้บ๊ะจาง
บะจ่างเนี่ยต้องใช้พริกไทยเป็นส่วนผสมใช่ไหมคุณ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปกินบ๊ะจ่าง
แต่บ๊ะจ่างที่บอกเนี่ยไม่ได้ห่อมาในใบไผ่เป็นแบบสามเหลี่ยมแบบนี้ที่เราเคยเห็นแล้ว
แต่มาในลักษณะหม้อดิน
ไปกินบะจ่างหม้อดินกันค่ะ

ไม่เคยเห็นเหมือนกันคุณมันเก๋มากเหมือนกันนะ
เพราะว่าใกล้กับช่วงเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างแล้วนะคะ
เดี๋ยวก็จะพาไปกินบะจ่างหม้อดินสูตรคุณแม่
ปกติอย่างที่บอกแหละใส่ใบไผ่มา
แต่เนี่ยเขาใส่หม้อดินแล้วก็ทำแพ็คเกจที่มันแปลกตา
ก็คือเพิ่มมูลค่าได้ด้วยเป็นของฝงของฝากที่น่ารักด้วยนะคะ
ที่สำคัญรสชาติเข้มข้นถูกปากทั้งเด็กและผู้ใหญ่

ใช่บ๊ะจ่างเนี่ยทานได้ทุกเพศทุกวัยเลย

แล้วก็กลายมาเป็นของฝากขึ้นชื่อของอำเภอบ้านโป่งค่ะ
ไอเดียนี้นะคะเป็นไอเดียของคุณอัญชลีพรตรีตีรัฐะนะคะ
คุณอัญชาลีพรเขาบอกว่าเป็นคนที่ชอบกินบ๊ะจ่างมากอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นสูตรที่คุณแม่เนี่ยทำให้ทานก็เลยเรียนมาจากคุณแม่นี่แหละ
ทำไปเรื่อยแจกจ่ายเอาไปให้เพื่อนชิมบ้าง
คนนั้นคนนี้ชิมบ้างเพื่อนหลายคนก็ติดอกติดใจ
ก็เลยอะลองเอามาขายสร้างรายได้ดูซะเลยนะคะครับ
มาดูสูตรเด็ดเคล็ดลับบ๊ะจ่างหม้อดินสูตรคุณแม่กันบ้าง
เริ่มต้นก็คือนำข้าวเหนียวเนี่ยไปแช่น้ำก่อนอ่าฮะ
พอนำข้าวเหนียวไปแช่น้ำได้ที่ปุ๊บก็นำมานึ่งให้สุกค่ะ
ประมาณสิบห้านาทีก็สุกแล้วส่วนเครื่องบะจ่างก็จะนำหัวชัยโป๊
หั่นฝอยเห็ดหอมกุ้งแห้งถั่วลิสงกุญเชียงราก
ผักชีกระเทียมพริกไทยดำและเนื้อหมูหมักผัดรวมกัน
จนทุกอย่างเนี่ยมันหอมฟรุ้งไปเลยทั่วบ้านเลยคุณโอ้โห
กลิ่นแบบลันจวนอะเพราะว่ากลิ่นมันมีเครื่องเทศ
มีสมุนไพรมีทุกอย่างครบเลยนะคะพอผัดเครื่องทุกอย่างรวมกัน
จนแบบหอมแล้วเนี่ยก็จะปรุงรสด้วยเครื่องปรุงให้รสชาติเนี่ย
มันออกไปทางเข้มหวานเผ็ดนิดนึงนี่คือเขาใส่เครื่องแน่นมาก
ไม่มีกั๊กเลยคุณดู ดูกุ้งแห้งนี่ตัวเบลเริ่ม
ตัวใหญ่มากคือบางทีบางร้านที่เรากินกัน

เป็นกุ้งฝอยซะอย่างนั้น แหวกขาหมูก่อนอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าที่นี่เขาใส่แน่นมาก
พอปรุงรสได้รสชาติกลมกล่อมเรียบร้อยแล้วก็จะนำข้าวเหนียว

แล้วก็พอนึ่งเสร็จก็จะตักใส่หม้อดินแบบนี้ค่ะ

ก็จะกลายเป็นบะจ่างหม้อดินสูตรคุณแม่แสนอร่อยแบบนี้
แถมตอนนี้นะคะเป็นบ๊ะจ่างที่ดังไปไกลแล้ว
เพราะว่าส่งขายไปถึงนู่นญี่ปุ่น

ใครอยากจะลิ้มลองบะจ่างหม้อดินสุดคุณแม่นะคะ
เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยที่เฟซบุ๊คของคุณอัญชาลี
ราคาอยู่ที่หม้อละหกสิบเก้าบาทค่ะ
เปิดรับออเดอร์เฉพาะวันอังคารวันพฤหัสและวันเสาร์
เพียงวันละแปดสิบหม้อเท่านั้น
สอบถามเลยหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วนะคะ
ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อเป็นของฝากติดไม้ติดมือ
ว่าอยากจะลองชิมก็โทรไปสั่งกันได้เลยนะจ๊ะ

เพราะว่ารับออเดอร์วันละแปดสิบหม้อเท่านั้น

เขาทำกันแบบเป็นอุตสาหกรรมครัวเรือนไง

คุณเขาก็ตักมาให้คุณแล้วนะ

โอ้โหดูแบบเป็นหม้อเล็กแต่ว่าล้นหม้อมาเลยนะ

พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันอังคารไปโทรสั่ง ได้นะครับ